จังหวัดขอนแก่นครับนะฮะไปดูบรรยากาศที่สะพานราชพฤกษ์วิถีที่บึงแก่นนคร
จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมนายสันติเหล่าบุญเสงี่ยมนะครับ
รองผู้ว่ามราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยข้าราชการแล้วก็ประชาชนกว่า สองพัน คน
ร่วมกันทำบุญตักบาทนะครับพระสงฆ์กว่าหนึ่งร้อยรูป
อยู่ที่บนสะพานราชพฤกษวิถีที่มีความยาวกว่าสี่ร้อยเมตรเนี่ยฮะ
ทอดความยาวไปกลางบึงแก่นนครในภาพมุมสูงจากโดรนนะครับ
ก็มีประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยทายทานไปร่วมทำบุญ
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยทั้งแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ประกอบไปด้วยขบวนเทวดานางฟ้าขบวนตุง
ขบวนเสลี่ยงพระพุทธจำนวนสิบเสลี่ยง
เพื่อเป็นการบรรลึกถึงวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จกลับมาจากการเทศนาแสดงธรรมโปรดแด่พุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ พุทธศาสนิกชนก็ร่วมกันทำบุญตักบาตร
ในงานบุญประเพณีออกพรรษาตักบาทเทโวโรหณะ
ที่วัดวรนาศบรรพฤษพระอารามหลวงกันอย่างเนืองแน่น
มีขบวนนางฟ้ากลองยาวนำพระสงฆ์เดินลงมาจากยอดเขากบ
เพื่อรับบินทบาทจากญาติโยมที่นำเข้าสารอาหารแห้ง
รวมทั้งข้าวต้มลูกโยนมาร่วมทำบุญกันค่ะ
ขึ้นไปที่พยาวครับที่พยาวเองก็คึกคักเหมือนกันนะครับ
ประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งไปร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
ที่บริเวณบันไดนาควัดพระธาตุจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ

เนื่องในวันเทโวโรหนะนะฮะซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือน
ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ชาวพุทธก็ถือปฏิบัติแบบนี้สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะครับ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัว
แล้วก็ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดีนะครับ
ทำให้ได้บุญกันด้วยทำให้จิตใจสงบมากขึ้น
ออกพรรษาแต่หลายคนก็บอกว่าช่วงเข้าพรรษา
คุณงดเหล้าได้สามเดือนทำไมคุณงดต่อไปไม่ได้ล่ะ
สักหนึ่งปีดีไหมหรือว่างดตลอดไปดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบนี้ละกันนะคะ